ช่วงนี้ฝนตกค่ะคุณผู้ชมใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย
เพราะว่าบางทีเนี่ยฝนตกใช่ไหมคะน้ำมันก็จะท่วมขังอยู่ที่บริเวณริมถนนไหลทางบ้าง
หรือว่าถนนมันไม่ค่อยดีเป็นหลุมเป็นบ่อน้ำมันก็เข้าไปขัง
ถ้าเกิดว่าคุณขับรถแบบไม่มีน้ำใจมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
โลรอยสกิดไม่ใช่พอมีน้ำซึ่งผีพีก็เน้นขึ้นมาเลยเนี่ย เมื่อกี้เลยค่ะคือเต็มเต็มเข้าปากเลย เถือกยันเม็ดอะพี่พิงเลยนะค่ะเออ อืมคือแบบ โอ้อยากให้พี่ๆสโล
มันมันเปื้อนถึงไหนนะ โอ้ยโควิดไม่เข้าหรอก หยันแมสเลยอะค่ะ
ตอนนี้ โครนเนี่ยค่ะเข้าเข้าปากด้วยค่ะ
เห็นใจนะบอกได้คำเดียวว่าเห็นใจน้องมากเลย
คือน้องก็รีบไปโรงเรียนพี่ก็เร่งเครื่องเอาเร่งเครื่องเอานะคะ
น้ำบนถนนมันเปื้อนโคนคุณเห็นไหม
โครนเต็มไปหมดเลยแบบนี้มันก็กระเด็นมาโดนน้องเขาหมดเลย
แล้วใส่ชุดนักเรียนคุณเสื้อสีขาวนะคะ
ดูเอาค่ะเลอะเทอะไปหมดแล้วเลอะไปเม็ดนี่ดูอัน
ดู ดู ต้องบอกงี้แล่ตาแล่ตา ดู แหล่ตา
อืมดูนะรองท้องรองเท้าเละเทะหมดเลย
เห็นใจค่ะคือน้องเขาพูดไปอัดคลิปไปมันอาจจะดูขำนะคุณ
แต่จริงบอกเลยว่าเรื่องนี้มันเดือดร้อนเดือดร้อนจริงค่ะ
เพราะน้องเขาต้องกลับไปเปลี่ยนชุดนะคุณ
จะไปเรียนยังไงสภาพแบบนี้หน้าเนอร์ไปหมดเลยอะ
ชาวโซเชียลเขาก็พากันเข้าไปส่งกำลังใจแล้วก็ถามถ่ายว่า
แล้วก็ทราบมาว่าถนนเส้นนี้เป็นทางไปโรงเรียนลันตาราชประชาอุทิศ
อยู่ในอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบีซึ่งตอนนี้ถนนมันอยู่ในช่วงของการปรับปรุงอยู่นะ
ก็เลยแบบว่ามีขี้โครนประมาณนี้ค่ะเอาเป็นว่าก็ฝากผู้ใช้รถใช้ถนนแทนแล้วกัน
ในช่วงที่ฝนตกแบบนี้นะคะก็ระมัดระวังด้วย
แล้วก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องของผิวถนนด้วยนะ
รีบซ่อมแซมให้แล้วเสร็จให้เรียบร้อยนะคะส่วนคนขับรถก็ถ้าเจอบริเวณที่มันเป็นน้ำขังอะ
คุณก็ต้องชะลอความเร็วนะเพราะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากจริง
ไม่ใช่แค่พื้นที่ที่มันเป็นดินโครนหรอกพื้นที่ถนนธรรมดาริมฟุตบาทอะที่น้ำมันขังอะ
รถคนที่ยืนรอป้ายรถเมย์ นึกว่าสงกราน นึกว่าเล่นซุปเปอร์สเปซนะ
นักเรียนจะมีปัญหาเยอะเพราะเสื้อสีขาวไงผมมาโดนเป็นประจำเป็นดวงช่วงหน้าฝน
คุณไปโดนอะไรขี้โครนเหรอ มาเป็นกากเกลื่อนดวงเนี่ยเต็มหลังไปหมดเลย
แนะนำให้ซักผ้าอาบน้ำนะคะสิ่งนี้ ตากผ้าให้แห้งเดี๋ยวเป็นเชื้อรา
อ่าเตือนกันสำหรับใครใช้รถใช้ถนนก็แบ่งปันน้ำใจกันนะคะ